จากห้องพระของน้องนุษย์วิลาวันแล้วใช่ไหมคะ
ไปต่อกันที่นครชัยศรี
คุณผู้ชมค่ะนครปฐมใกล้นี่เอง
ไปเจอกับน้องโบนัสบุญทริกาสิงเนธ

ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์
ไหว้ท้าเวสุวรรณด้วยแล้วก็พระตรีมุรติด้วยค่ะ
สิ่งของใส่พานบูชาไปเลยดอกไม้ทูบเทียน
พร้อมกับพวงมาลัยสีแดงแดงนะฮะ
เดินเวียนเทียนรอบองค์พระตีมุรติปางเก้าหน้า

ก่อนจะนำสิ่งของถวายกราบบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะคุณผู้ชม
สำหรับพระตรีมุรติที่วัดสว่างอารมณ์นี่นะ

หากว่ามากราบไหว้ขอพรจะประสบผลสำเร็จนะ
อย่างเรือนขวัญเนี่ยต้องขอเลยเรื่องความรักความเมตตา
อย่างพี่แจ๊คเนี่ยจัดไปเลยการงานการเงินโชคลาภ

ประมาณนั้นนะคะอยากขออะไรไปได้เลย
น้องโบนัสเขาก็ไหว้ขอพรพระตีมุรติเสร็จสิ้น
นำพวงมาลัยสีแดงสดกว่าชุดพี่แจ๊คอีกนะ
เอาไปคล้องที่กระบองยันไก่ของท้าเวสวัน
ก่อนจะก้มหน้าผากจะหลดอธิษฐานที่กระบองด้วย
ขอโชคลาภนะขอการงานการเงินให้หนูปังขึ้นนะ
น้องบอกแบบนี้พอเสร็จปั๊บค่ะ

เสี่ยงเซียมซีเสี่ยงเซียมซีอย่าให้รอช้าคุณผู้ชมค่ะ
เคาะมาได้เลยได้เลขสองหนึ่งแล้วก็อีกเลขหนึ่งก็คือเลขสองค่ะ

ถือว่าเป็นเลขน้องบอกว่าเป็นเลขในใจอยู่เหมือนกัน
น้องชอบเลขนี้ตั้งใจว่าจะนำตัวเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชคดูในงวดวันพรุ่งนี้คุณผู้ชม

หลวงพ่อแป๊ะเจิมหน้าผากหมับเขาให้เสริมสิริมงคลนะคุณผู้ชม
รวมถึงยังได้มอบวัตถุมงคลเขาบอกถั่วห้าข้อ
ชื่อดังนะวัตถุมงคลนี้ต้องไปวัดสว่างอารมณ์ถึงจะได้นะคุณผู้ชม
ก็เป็นวัตถุมงคลหายากตามโบราณเขาบอกว่ามีพุทธคุณโด่งดังในเรื่อง
ณเมตตาค้าขายปังให้โชคลาภป้องกันภัยอันตรายต่างแพ่วผ่านนะคะ
เอาเป็นว่าให้น้องโบนัสเนี่ยปังมากกว่าเดิมนะคะ

จริงเป็นละครแบบสุดยอดของไทยรัฐทีวีเลย
จะมีละครมีซีรีส์ออกมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ อุ้ย

โอ๊ยเธอจ๋า หายใจคว่ำ
แดงเป็นคริสต์มัสขนาดนี้โอ้โหจะมาผีกะอะไร
ผีกะผีกะอยู่หันโอ้ยตกใจเลยใช่ไหม
บอกแล้วแต่งตัวมาเตรียมโชว์